กลับมาหนุ่มไม่ยุ่งใช่ไหม เป็นหน้าที่ใครล่ะ ขอบคุณมาก ครับ เชิญครับ แต่อยากรู้ว่าแม่ขวัญโทรมาหาหนุ่มทำไม คนอย่างคนอย่างฉันคงไม่มีอะไรเสียแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่ ใช่ เชิญครับพี่ พี่เป็นแนวหน้าของเรา ขอบใจนะ ปีที่แล้วทั้งปีก็เวอะหวะแล้วนะฉัน
ปีนี้ราศีพิจิกหมอทุกหมอบอกว่าดีดี หนูว่าราศีธนูปากพาจน หมอลักษณ์บอกพิจิกก็ดี พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดี และราศีพฤศจิกคือ
หลังจากที่นางเอกสาวขวัญอุสามณีนะออกมายอมรับแล้วว่าเลิกกับหนุ่มก๊อฟเลิกแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ก็อยากให้ทุกคนเคารพแล้วก็ตัดสินใจของเราทั้งสองคนในการตัดสินนะ
ก็มีการบอกอยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันอีก
นี่ไปฟังก๊อฟพูดไหม อยาก จะให้ เขารักกันอีกไหมไปฟังกัน อยากฟังค่ะพี่
เรามีคลิป เราต้องให้มีมีแบบ โกรธใครหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งแต่ตอน ปลายปีที่ผ่านมาช่วงธันวา
ถ้ามือที่สามผมพูดสามารถพูดได้เลยว่าผมไม่มี
แล้วก็ไอ้ข่าวที่ออกไปเนี่ยก็
ถ้าจะเป็นแหล่งข่าววงในจริงก็อยากให้เช็คดีว่า
ผมถ่ายกับปูปายาแล้วก็สายป่านเท่านั้นปีนี้
เพราะฉะนั้นนางเอกหน้าใหม่ซึ่งมีการเอ่ยว่าเป็นแบบ
ผมยังงงอยู่เลยว่าใครที่เข้ามาในชีวิตผมคนนี้ผมไม่รู้จักเลย
เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่าคือ
ใครมากกว่าที่เป็นคนปล่อยข่าวอันนี้
ก็อย่างที่เห็นว่าทุกคนก็คงเห็นว่าก๊อฟลบรูปไป
มันไม่ใช่เพราะว่าการที่ก๊อฟลบรูปคือการที่แบบเราเลิกกันเราต้องลบรูป
เพราะว่าแบบ เราเลิกกันตั้งแต่ปลายธันวาถ้าก๊อฟจะลบ ก๊อฟลบตั้งแต่วันนั้นแล้ว
แต่คือแบบณวันนี้ เรารับรู้สิ่งบางอย่างมาที่มัน มันมากเกินไป

มันย้ำความรู้สึกแผลเดิมของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว

ว่าแม่มีแนะนำให้รู้จักกันทั้งสองคน

เพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็
อะไรอย่างนี้ครับก๊อฟก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแล้วมีการคุยกันแล้วว่าเออเราไปต่อด้วยกันนะเรา
ตอนนี้คือก๊อฟก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าก็เห็นไปกินข้าวคริสต์มัสกัน
เอาแล้วไง

เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งนะครับแต่สาเหตุที่คาดนะครับ
ก็คือหนึ่งมีปัญหาเรื่องธุรกิจมีค่าสินสอด
ที่คุณก๊อฟบอกว่าคุณแม่เคยพูดเอาไว้แต่พูดกันหลายครั้งนะฮะ
ว่าจะเรียก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทนะฮะแล้วก็รวมถึงปัญหามือที่สาม ตั้งเท่าไหร่แต่ที่ฟังจากคุณก๊อฟนี่เป็นเรื่องมือที่สามนะ เรื่องมือที่สาม น้องขวัญไปกินข้าวกันซึ่ง เคยได้คุยให้ใช่ไหม มือที่สามมากกว่า ซึ่งแม่ แม่เขาบอกเขายืนยันแล้วว่าเรื่องสินสอดเนี่ยต้องไปคุยกับขวัญ
เพราะว่าเรื่องนี้เขาคุยกันเองสองคน แต่แม่นี่ไม่เคยจะพูดเรื่องสินสอดแปดสิบล้านนะ เข้าใจคำนี้ไหมหนุ่ม แม่ไม่เคยพูด ส่วนไอ้เรื่องการเช็คทรัพย์ของก๊อฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแม่ว่านะให้รอถามขวัญดีกว่า แต่เราเนี่ยจะไปเช็คเพื่ออะไรอะถูกไหมถูกไหมหนุ่มเช็คเพื่ออะไร คนเรามัน อ้าว อ่า
โตเป็นผู้ใหญ่มันก็ต้องหนักแน่น เออ แน่สินี่ แม่แม่เอง มันไม่มีประโยชน์ที่แม่หรือขวัญเนี่ยจะไปเช็คทรัพย์สินของเขา เดี๋ยวนะส่วนเรื่องไอ้ชาวต่างชาติ อะไรนั่นน่ะ ก็ไปคุย กับขวัญไป เอออันนี้ต้องไปคุยกับขวัญเข้าใจไหมเหมียว ต้องไปคนั่นไง อันนี้พูด อันนี้พูดในฝั่งแม่ใช่ไหมอ่า จะแม่เออเออเออ อืม ตกใจเออ แม่วะ อะแม่ฮะ เออ ค่ะแมุ่ยกับขวัญนั่นเป็นเรื่องของคนสองคนแม่เลี้ยงลูกแม่มา เขามีชีวิต อืม
จิตใจ ไม่ใช่ตุ๊กตาเนี่ยแล้วจะได้มาแนะนำอะไรเขาเป็นนุ่งๆอย่างนี้ ถ้าขวัญเชื่อแม่

ก๊อฟก็คงไม่ได้จะต้องมาเจอกันชีวิตนี้อีกรอบ
สอง ขวัญเนี่ยนะโอ้โห

ขวัญเนี่ยมันมีเลือดลูกผู้ชายเยอะ

ขวัญไม่พูดถึงใครข้างหลังเด็ดขาด

ต้องการจะยุ่งเรื่องของแม่กับขวัญ
แม่ภูมิใจมากในน้ำนมที่แม่เลี้ยงขวัญมา ว้าว
ขวัญถึงได้ลงในอินสตาแกรม

เพราะว่านักข่าวโทรมาสัมภาษณ์แม่
แม่ไม่รู้ทีหลังแม่ถึงได้ตอบนี่ไง

แล้วแล้วแต่นักข่าวมาโทรถามทีหลัง

วนที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์

หมายถึงที่ก๊อฟให้สัมภาษณ์เพราะขวัญยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรแต่สงสารมากกว่า

ได้ยังไงคิดได้แค่นี้เหรอ
คนรอบข้างไม่สั่งสอนเขาเหรอ

สอนต้องการแค่กระแส

ก่อนหน้านี้สองชั่วโมง
ขวัญส่งข้อความไปให้กำลังใจก๊อฟเลย

ว่าแม่เป็นกำลังใจให้นะ

จะมาแถลงข่าวที่ช่องเจ็ด

ก๊อฟทำเป็นร้องไห้ใช่ไหม ใช่

เฮ้ยเขาไม่มั่งเขาออกมาอย่างนี้ก็ต้องตั้งสติได้แล้ว
อินสตาแกรมของเขานะครับ เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ แปด โมงที่ช่องเจ็ดนะครับพี่ๆสื่อติดต่อพี่ พี อาร์ ที่ช่องได้ เปลี่ยนไปพรุ่งนี้ แปด โมง
เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นะฮะก็คงมาคุยกันพรุ่งนี้นะครับ เออ ได้อารมณ์ เล่นละครเยอะอะดิฉัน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

ไป เลิกกันแล้วเหรอต้มหอเลิก

ผัวพระเอกดังเรียบร้อยแล้ว

จึงต้องแสดงความจริงใจสุดขนาดนี้
นางเอกดังหน้าสวยพร้อมคุณแม่ที่แสนดีตัดสินใจหอบผ้าผ่อน
ใจด่วนรีบย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของแฟน
ซึ่งเป็นพระเอกสูงใหญ่หน้าหล่อเรียบร้อยแล้ว
โปรดทราบโปรดทราบนะย้ายไปอยู่หลายเดือนแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เป็นบ้านหรูหราประมาณนึง
ส่วนพระเอกหล่อสูงใหญ่ว่าที่ผัวเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการนั้น
มีนางเอกมาให้เชื่อดชิมถึงบ้านทุกคืน
ก็ต้องยินดีต้อนรับอย่างยิ่งอยู่แล้ว
ดีกว่าไปอาบอบนวดแถวรัชดา

ไม่เสียหายอะไรหรือถ้าคันจังเลยนะครับ

ค่อยไปแวะหาเป็นพักก็ได้

ประเพณีไทยห้ามไปนอนกัน
ไม่ทราบไม่เคยทำอย่างนี้

โห เต็มปาก
พี่ม้าไม่เคยไม่เคยผ่านมือชายใด

สวัสดีครับ ค่ะ